ผมอยากได้แชมป์กับการท่าเรือครับ
ผมดูแบบว่าแบบตัวอย่างอย่าง

เขาเขาแบบเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
แล้วเขาแบบอยู่ยาวเลยอย่างนี้ครับ

อยากทำตัวเองแบบให้ให้มันดีที่สุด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

ผมอยากได้แชมป์กับการท่าเรือครับ

พอย้ายไปอยู่ชลบุรีผมก็ได้แชมป์มาเกือบทุกรายการนะครับ

ยังมีความฝันที่ผมอยากทำอยู่

น้องก็แบบว่ากระหายในชัยชนะ
แล้วก็แบบอยากได้แชมป์ในครั้งนี้ครับ

ก็ถ้าเรายังไม่ไม่คิดที่ว่าจะหยุดอะครับ
มันก็ยังยังมีความฝันที่จะต้องแบบทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ในความฝันผมก็คืออยากได้แชมป์เอเชียกับทีมชาติครับ
เพราะว่า แชมป์เอเชียของสโมสรก็ได้แล้ว
แต่แต่ยังมีอีกรายการหนึ่งที่อยากอยากได้มากๆ
ผมดูแบบว่าแบบตัวอย่างอย่างเช่นโรนัลโดเมสซี่อะไรเงี้ยครับ
เขายืนระยะได้เขาเขาแบบเป็นดาวรุ่งขึ้นมาแล้วเขาแบบ

ผมก็มองแบบ ไอดอลนะครับต่างๆต่างชาติอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยแบบอยากอยาก อยากเป็นแบบเขาอยากทำตัวเองแบบให้ให้มันดีที่สุดอะครับ
แล้วตอนที่ตอนที่ผม เป็นดาวรุ่งมาครับ
ผมมองว่า ตัวตัวสรีระของของคนไทยอะครับเล็กใช่ไหมครับ

ถ้าเราไปปะทะกับยุโรปเนี่ยครับมันจะบาดเจ็บง่ายอะไรเงี้ยครับ
ผมก็เลยแบบเล่นฟิตเนสด้วยตัวเองครับ
ถ้าไม่มีช่วงซ้อมเนี่ยครับเราก็เข้ายิมเล่นฟิตเนสอยู่ตลอด

ถ้าแบบวันไหนซ้อมเวลาเดียวนะครับ
ตอนเย็นผมก็ไปวิ่งไปฟิตเนสนะครับ
แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกครับที่จะแขวนรองเท้า
เพราะว่าผมอะยังมีพละกำลังและยังเล่นอยู่กับน้องๆไปอีกนานครับ
ผมคิดว่าการที่แบบว่าเป็นนักกีฬาที่ดีครับ
เราก็ควรที่จะแบบว่าดูแลตัวเอง
แล้วก็แบบรักษามาตรฐานของตัวเองให้สม่ำเสมอครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าปีนี้เราโดดเด่นขึ้นมา
ปีต่อไปเรา ด้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คือแบบว่าอยากให้ยืนยืนแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ผมมองว่ากีฬาฟุตซอลครับถ้าบอกว่าจะเป็นอาชีพไหมผม
ผมมองว่ายังยังยังไม่ดีเท่าเท่าที่ควรครับ

เพราะว่าฟุตบอลรายได้มันก็มากกว่าฟุตซอลเยอะมากครับ
ผมผมมองว่าแบบ ในแต่ละปีของฟุตซอลครับ

มันก็แบบทำให้นักกีฬาต้องไปเดินสายอะไรเงี้ยครับผม
ผมมองว่าการศึกษาเป็นเป็นส่วนสำคัญของกีฬาฟุตซอลเหมือนกันครับ
ผมก็จบปริญญาตรีสองใบครับ
เป็นบัญชีบัณฑิตกับนิติศาสตร์บัณฑิตครับ
แล้วก็ปริญญาโทก็รัฐสถาปนศาสตร์ครับ
ผมมองว่าการศึกษาครับเป็นส่วนสำคัญในชีวิตอะครับ

แล้วเรามีโอกาสที่แบบได้ไปเรียนในที่ต่างๆเนี่ยครับ
ได้ทางมหาลัยเขาส่งเสริมเราเงี้ยครับ
เราก็ควรที่จะแบบไปเรียนตั้งใจ
แล้วก็ทำให้ให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ถึงแม้ว่าแบบว่าวันหนึ่งเราเราบาดเจ็บ
หรือว่าเราไม่สามารถเล่นกีฬาได้ครับ
เรายังสามารถเอาวุฒิการศึกษานี้ไปทำงานได้ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเรามีการศึกษาครับ
เราก็สามารถไปทำงานที่แบบว่างานเสริม
ในช่วงที่เราแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เล่นฟุตซอลครับ
หรือว่าเราสามารถทำงานด้วยแล้วก็เล่นฟุตซอลด้วยก็ก็ได้ครับ